คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุด่วนนี้กันนะฮะ
ด่านบางประกงสองมุ่งหน้าชมบุรีเนี่ย

คุณดูสิคือตรงนี้มันเป็นจุดรับบัตรนะ

นี้ค่ะมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนประมาณสิบโมงครึ่งเห็นไหม
ช่องหนึ่งช่องสองหลังคามันพังหมดเลย
เขาบอกว่าฝนตกหนักหลังคาน่าจะรองรับน้ำหนักของน้ำฝนไว้ไม่ไหว

เมื่อคืนคานปูนสะพานกลับรถพระรามสองถล่ม
มีคนเจ็บคนตายคราวนี้โอ้โหหลังคาด่านเก็บเงิน
ถล่มลงมาแบบนี้อีกนะคุณนะ ใช่ค่ะแล้วก็ตอน
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาเคลียร์เรื่องของการจราจรนะกลายเป็นว่าช่องตรงนี้เข้าได้แค่ช่องสามช่องเดียวค่ะหนึ่งกับสองเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วเขาก็เอารถเครนน่ะมาจัดการพวกยกโครงสร้างต่างๆรื้อออกไปนะ ใช่เจ้าหน้าที่ก็พยายามเนี่ยนะฮะที่จะเก็บกู้ตรงนี้นะ
แต่ก็ต้องดูนะคุณหลังคาทั้งหลังคาคือส่วนอื่น
หรือว่าโครงสร้างมันยังอันตรายไหม
จะต้องมีการปิดจุดตรงนี้ไว้อีกไหม
นะคุณนะมันถล่มลงมาแล้วหนึ่งช่อง
ก็ยังเหลืออีก สองสาม ช่องต้องดูว่ามันเชื่อมต่อกัน

แต่ตอนนี้เขากั้นไงคะกั้นช่องหนึ่งช่องสองเนี่ยเออ นะฮะ
ย้ำกันอีกทีนะฮะด่านบางประกงสองมุ่งหน้าชนบุรี
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อก่อนเที่ยงนี้เอง
นะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตนะ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเก็บกู้กันอยู่
ใช่ค่ะถามว่ามีรถได้รับความเสียหายไหม
ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะอันนี้เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุด